แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อมสกาวใจพูดสุดค่ะ
สนับสนุนโดย บิ๊กซีถูกสุด
ๆไปเลย แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อมสกาวใจภูเกิดค่ะ ไออภิสดาจงคาค่ะ ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เขาไม่หลงกลความแบ๊วของพวกเธอหรอก
แต่มีใครคิดเหมือนอาทิตย์บ้างไหมว่า

ว่าผู้ชายที่มาออกรายการเราอุ้ยดีมากมาก แม่หนูจะเก็บอาการไม่อยู่แล้วเนี่ย จริงเพราะว่าวันนี้นะลูกจ๋า จ๋าจ้าแม่
ผิวผ่องมากแล้วผู้ชายในฝันที่จะมาพูดคุยกับเรานะน้องบอล คุณบอลอัศนัยมา ถ้าอย่างนั้นเราไป ใช่ใช่ มาเหรอ
เขาเลยดีกว่าบอลอัศนัยค่ะ

เปิดบ้านต้อนรับนักแสดงหนุ่มบอลอัศนัย
หนุ่มหน้าตาดีมีคุณภาพ
ซึ่งดูจากในละครแล้วเป็นผู้ชายอบอุ่นสุดๆ
อยากรู้จริงๆว่าตัวตนจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า

วันนี้สามแม่บ้านจะล้วงลึกกับผู้ชายคนนี้ทุกเรื่องราว

ชมกันเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ท็อป ตกใจ พี่บอลพี่บอลงงว่าฮะ

ที่วันนี้เห็นหน้าน้องบอล
แต่ต้องบอกเลยนะว่าคุณแม่ ไม่ได้เห็น ลูกบอลใช่ไหม
หน้าบอลมานาน นานเหมือนกันเนอะหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นหน้ามานาน นี่ก็ถามว่าเขาหายไปไหน
หายไปไหนเฉลยให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึง เอาเรื่องผล
ปดิวรัดาอันนี้คือเรื่องล่าสุดแต่ ก็ถือว่าหายไปอยู่ดี น่ะ ใช่ แต่ว่า อะก่อนหน้าปฏิวัติ
หลังจากจบละครเรื่องไฟรักเพลิงแค้น

แบบมันเล่นบ่อยแล้วบทแบบ เนี้ยมันยังไม่ อืม

พักก่อนพักไม่เล่นเสร็จแล้วช่วงนั้น
เกย์ด้วย ก็เลยกลับไปจัด ใช่ครับ อันนี้พี่ท็อปรู้อยู่ว่าผมเป็น ฟันเป็นเกย์หรือเราเป็นเกย์ ฟันแม่

ก็จริงเป็นแบบนั้นหรือเปล่า

คือคนชอบติดภาพผมว่าเป็นแบบ

ชอบรังแก่เด็กตีผู้ใหญ่ เตะหมา เตะหมา เก่งกับหมาซ่ากับเด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ

จริงเป็นคนแบบว่าไม่ใช่คนเรียบร้อยเหมือนในในละคร
ไม่ใช่อบอุ่นอะไร ขนาดนั้นมีแฟนแล้วอบอุ่นไหม

ก็คือตัวจริงก็เป็นคนง่ายสบาย
แต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีหรือว่า ขนาดนั้น
เขาพูดคะไหมเขาพูดคะไหมพูดกับแฟน

ใช่ครับ อะแล้ว สมมติคือคือ ไอหน่อยคืออ๋อชอบชอบเหรอ

ก็ถ้าคุยกับแฟนก็ไอซ์ทานข้าวยังคะ
อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ

เออแต่เขาเป็นคนที่พูดคะแล้วมันโอเคนะมันได้นะ
บางคนค้าแล้วมันหิวเนอะ มันรู้สึกว่าแบบอยากพยายาม

แบบว่าออกกำลังกายซิกแพคมาแรง

หนุ่มสุขภาพดีแล้วกันแต่ไม่มีพุงแล้วกัน ครับผม แต่แต่ไม่ถึงขนาดแบบชัดชัดขนาดนั้น เออเออเขา แข็งแข็ง เฮ้ยแข็ง พุงแข็งอยู่
มีโอกาสที่จะได้เห็นในอนาคตไหมตั้งใจตั้งแต่จะทำไหม
แม่จะไปเหมาแผง เหรอครับ ซื้อเลยจะซื้อหมดแผง ยัง
ยังไม่เคยอยู่ในหัวนะครับเรื่องว่าแบบถ่าย
ไม่ไม่ต้องถ่ายอยากมีซิกแพคไหมให้กับตัวเองในอนาคต
ก็จริงก็อยากนะแต่ว่าเพียงแต่เขาเรียกว่าอะไรอะมันมันก็ยากเหมือนกันนะ
มันต้องมีวินัยสุดแต่ว่าตอนนี้เราก็อาศัยการคุมอาหารแล้วก็วิ่งออกกำลังกายอะไรอยู่เรื่อยๆ

เอาอย่างนี้แหมโอ้โหยิงคำถามไม่ให้น้องที่พักผ่อนกันเลย
ตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวให้น้องพักแป๊บนึง

กับเจ็ดสถานการณ์สมมุติรออยู่สักครู่เดียวค่ะ
แม่จับสิจับ